คุณผู้ชมครับผู้หญิงท้องแก่คนนี้ร้องทุกข์กับเพจดังบอกว่า
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งปรากฏว่า
เจ้าหน้าที่หยิบยาผิดให้กิน
โอ้โหอาการสาหัสเกือบตายคุณผู้ชมครับ
แล้วเธอบอกว่าแล้วลูกฉันจะเป็นอะไรไหมล่ะลูกในท้องเนี่ย
คุณแม่รายนี้นะครับเธอท้องแก่นะครับอายุคันในสามสิบเจ็ดสัปดาห์แล้ว
โพสต์บอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมามีนัดมาเจาะเลือดตรวจเบาหวานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วต้องกลืนน้ำตาลกลูโค้ชเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เอามาให้
เอามาให้กินปกติมันต้องกินน้ำตาลนะครับ
แต่เขาเอายาชามาให้กินสองขวด
กินก็มันมันขมขมนะฮะ
นึกว่าหมอเปลี่ยนยาให้ถามหมอแต่หมอบอกไม่ได้เปลี่ยน
น้ำตาลต้องหวานสิพอหยิบขวดมาดูคุณผู้ชมเอามือทาบอก
ยาชา ยาชาครับนะครับ
เขาเบิกมาไว้เพื่อเอาไว้ฝังเข็มยาคุมคุณผู้ชม
เธอเล่าบอกว่าหลังจากกินยาชาเข้าไปปากก็ชาดิ
ชาปากชามือชาเวียนหัวขยับตัวไม่ได้
มือเท้ากระตุกกระตุกแขนขากระตุกกระตุกนะครับ
ควบคุมตัวเองไม่ได้หายใจไม่ออกแล้ว
เหมือนจะชักแล้วเหมือนคนกำลังจะตายแล้ว
กลัวมากเลยกลัวมากกลัวลูกในท้องจะเป็นอันตรายนะครับ
คนที่เอายาผิดมาให้ก็ขอโทษแต่เธอบอกถึงที่สุด

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนางสาว
อรัญญาบำรุงกิจอายุยี่สิบห้าปีคุณแม่คนนี้
เธอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเธอเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง
บอกโรงพยาบาลก็ไม่เห็นออกมาชี้แจงเลย
มาขอโทษอะไรนะแต่มีเจ้าหน้าที่มาติดต่อนะครับ
ให้ไปร้องเรียนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
จันทบุรีแล้วเธอก็แจ้งความเอาไว้แล้วด้วยฟังเธอหน่อยครับ
น้ำตาลคนท้องมันต้องหวาน หนูบอกไม่ไม่หวานเลยพี่มันขมมันขมแล้วหนูชาปากชาลิ้นชาคอไปหมดเลยขวดน้ำตาลกับขวดยาเนี่ยเหมือนกันเดะแต่เพียงว่าฉลากอะ
คนละสีกันไอ้ขวดน้ำตาลอาจจะสีเขียว
แต่ของหนูมันจะมีสีแดงเป็นแถบสีแดงลงมา
ต่อไปเนี่ยลูกเนี่ยถ้าคลอดออกมาเนี่ย เขาจะ มีโอกาสผิดปกติหรือเปล่า

ท่านก็บอกว่ากำลังประชุม

และรายงานต่อนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด

เดี๋ยวจะให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นคนแถลง
ยืนยันว่าไม่ทอดทิ้งผู้เสียหายอย่างแน่นอนครับ